มาดูกันต่อนะคะกับคู่นี้นะคะ
รักครั้งใหม่นะคะที่โอ้โหเมื่อคืนก็ไม่ได้หลับได้นอนเหมือนกันค่ะ

ขอเมานิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนแรกนะคะเขาบอกว่าคุณพีชพัชระเนี่ยกำลัง in love กับน้องพิมทา
เน็ตไอดอลตอนค่ำนะประมาณหกโมงเย็นจำได้เลยพอดึกเลี้ยวมาเลย

คืออย่างนี้เขาบอกว่ามีกลิ่นอายของความรักมันโอ้โหส่อแววมาแล้วค่ะ

เขาบอกว่ากำลังปลูกต้นรักกับสาวหน้าหมวยสวยน่ารัก
เพราะว่าสองสามเดือนก่อนน่าจะโควงโควิดทำทุกอย่างปิดเนี่ยค่ะ
เห็นพระเอกบ้านรวยพาสาวหมวยน่ารักไปฟิตเนสนะคะ
ดูไปดูมามีภาพปาปารัสซี่มายืนยันด้วยเด้อ
บอกว่าสาวหมวยคนนี้ก็เจอแถวสยามมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกันเชียวล่ะนะคะ
แต่ที่ทำงานหนักกว่าเจ๊มอยก็คงเป็นลูกเพจด้วยล่ะค่ะ
เดากันไปเดากันมาโอ้โหไม่ต้องเดาแล้วค่ะ

ฝากฝ่ายหญิงบางคนเดาว่าเป็นพิมถาก่อนหน้านี้

น้องนางแบบหน้าหมวยสวยเก๋

คนนี้เขาบอกว่าไปเดินด้วยกันตลอดค่ะ
นะคะซึ่งหลังจากที่มีกระแสคนนี้ออกไปนะคะกองเชียร์ก็ด่อเชียร์กันเพียบเลยค่ะ
ยังไงก็ต้องรอหนุ่มพีชพัชรามาคอนเฟิร์มแล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นรักครั้งใหม่หลังจากที่ประมาณปีก่อนก็ชอกช้ำซะเหลือเกินเนาะตอนนั้น
ก็อาจจะเป็นแบบเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของหนุ่มพีชแล้วกันยังไง
เดี๋ยวรอดูพีชเป็นคนตรงเดี๋ยวเขาก็ออกมาบอกว่าจริงไม่จริงยังไง